ตรงนี้แล้วก็เป็นพลังประชารัฐท่านเป็นประธานยุทธศาสตร์ต้องเรียกมาตักเตือน
หรือว่าอะไรไหมคะเพราะว่าเหมือนกับว่า ค่ะ ก็เดี๋ยวขอคุยก่อนนะ ขอคุยก่อน
โอเคว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่การไปทำหน้าที่ไปทำหน้าที่สสแล้วก็เวลาเหมารวมเขาก็

พื้นที่นั้นเนี่ยนะ เขาอยู่คนละพื้น
ที่ เขา ได้อยู่เพื่อสสภูเก็ตมาแหละ โดยโดยภาพรวมแล้วมันจะกระทบกับพรรคไหมคะ ไม่ได้

เดี๋ยวขอขอคุยก่อนนะโอเค เพราะเดี๋ยวก่อนนะ พรุ่งพรุ่งนี้เข้าพักจะคุยให้
ยังผมยังไม่ได้ตัดสินใจ
เลยเลยนะ แต่ภาพที่ออกมามันอาจจะทำให้คนมองว่า
สสพรรคพลังประชารัฐไม่กลางหรือว่าอะไรเงี้ย
ผมผมขอคุยก่อนเนี่ยผมขอคุยก่อนคุยคุยจบไปสอง
จุดประสงค์ก็ ท่านจะคุยตัวต่อตัวคุณศิระเอง เอามันเป็นเรื่องของผมอะ
คุยกี่คน ว่าไงเรื่องเรื่องอะไรหมดหมดแล้วเหรอ พรุ่งนี้ประชุมพรุ่งนี้ประชุมนัดแรกอะค่ะที่ท่านในส่วนของทีมยุทธศาสตร์ ยัง
ไม่ฟอร์มเลยเลยยังเลย ยังไม่ได้ฟอร์มคือเขามองว่าตอนนี้เนี่ยมันอาจ
ยัง เลยยัง ยังไม่ ทำอะไรเลยท่านจะไปสลายก๊กต่างๆ แต่มันจะมีก๊กก๊กใหม่

ไปก่อนที่ผมยังไม่รู้ว่าพรรคเป็นยังไงเลย

ข่าวว่าพรรคเศรษฐกิจใหม่ของคุณมิ่งขวัญ
นี่อาจจะมาร่วมรัฐบาลตรงนี้ เป็นยังไงคะข้อเท็จจริงอะค่ะ ก็ยังไม่

แต่ว่ามีความจำเป็นใช่ไหมจะต้องหาเสียงมาเติม

ถือว่าเป็นเรื่องนิมิตหมายที่ดีนะที่พรรคเขาจะมาร่วมกับฝั่งรัฐบาล ก็จะ

เข้ามานี่เข้ามาห้าคนหรือว่ามาทั้งหมดหกคนคะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาป่ะ
ไม่มาแต่คุณมิ่งขวัญไม่มาคนเดียวแต่อีกห้าคนมาใช่ไหมคะ?

จัดการการได้ ท่านค่ะเรื่องปาล์มวันนี้ที่ท่านจะประชุมเนี่ยคือ
บอร์ดปาล์มนี่คือ แนวโน้มก็คือชัดเจนตามที่ฝ่ายเขาเสนอมาใช่ไหม
ประกันกิโลกรัมละสี่บาทใช่ไหมคะ ปาล์มอะค่ะ ประกันได้มา
ก็คือประกันที่เขา จัด เสนอ ก็คือถ้าเป็นนโยบายรัฐบาลก็ประกันได้ไหมเล่าถามก่อน
รัฐบาลเขาก็ แปลว่านโยบายนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะเอาเงินที่ไหนมา ต้องไปดูเพิ่ง
ผมขอต้องดูก่อนดีนะให้ผมได้ประชุมก่อนดิ นะ เพราะว่าเรา เพราะว่าเห็นว่า ชาวสวนเขาก็รอฟัง
เขาก็เข้าใจว่ามันจะได้อะค่ะ มันก็มีวิธีอื่นอีกนะ ที่จะแปลว่า ประกันอาจจะไม่ได้
ถามให้ผมตอบอยู่คนเดียว เอาประธานก็ตัดสินใจไม่ได้ ท่านเป็นประธานนะท่าน
แบบไม่ได้หรอกเพราะว่าไปจีนมีตั้งพันสองร้อยคนพันสองร้อยล้าน อินเดียก็พันสองร้อยล้าน
มาเดินเข้าประเทศง่ายๆผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
นั้นก็คือให้ทบทวนใช่ไหมคะมาตรการกัน ครับ ก็ไม่
ค่อยเห็นด้วยในเรื่องของ ก็จะแต่ก็ยังไม่รับหนังสือนะ ค่ะ